เหมือนพวกเราเนี่ยต้องขับออกมาจากบ้านช่วงเช้ามืด

เพราะว่าที่จังหวัดตากนะคะผู้ชายคนนึงค่ะขับรถออกจากบ้านค่ะ
ไปชนผู้ชายที่กำลังเดินอยู่บนถนน

นี้ โอ้ย เฮ้ย

กลัวมากเลยกลัวถ้าไม่เบรกเนี่ยทับเลยนะ

เดินอยู่ทางเข้าลานจอดรถของตลาด

กระบะคันนี้สีดำเลี้ยวเข้ามา

เขาก็ไม่ทันได้ดูรถข้างหลังเหมือนกันนะ
ต่างคนก็ต่างไม่ได้ดูกันนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้พอเกิดขึ้นพ่อค้าแม่ค้า

แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือแจ้งกู้ภัยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสี่ครึ่ง

จะเห็นว่ายังมืดอยู่เลยแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้หลายคนเป็นห่วงดูคลิปแล้ว

ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบห้าปีหลังจากถูกชนค่ะ

และปวดที่ขาทั้งสองข้างนะคะ

เขาบอกว่าเคราะห์ดีมากเลย
ที่รถกระบะคันนั้นเบรก
รู้สึกตัวแล้วเบรกไม่ทับซ้ำไม่เหยียบซ้ำ
ตอนนี้นะคะกู้ภัยช่วยเหลือ